พาไปดูที่ญี่ปุ่นกันบ้างดีกว่า คราวนี้เป็นสิ่งที่ค่ะ
ชาวเน็ตแล้วก็ทั่วโลกชื่นชมกันนะคะ ถ้ายังจำกันได้ประมาณ
สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมีเหตุการณ์หลุมยุบขนาดใหญ่ที่
จังหวัดฟุกุโอกะประเทศญี่ปุ่น แต่ตอนนี้คุณผู้ชม
เนรมิตภายใน เจ็ด วัน ญี่ปุ่นซ่อมเสร็จแล้วค่ะ
ภายหลังจากช่วงเช้าตรู่ของวันที่ แปด พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะเกิดเหตุการณ์ถนนยุบเป็นหลุมลึกขนาดใหญ่บริเวณสี่แยกไฟแดงใจกลางเมืองใกล้สถานีรถไฟใต้ดินฮากาตะในฟุกุโอกะประเทศญี่ปุ่นนะคะอืม
ขณะเกิดเหตุเป็นช่วงเวลาประมาณตีห้าจึงทำให้ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตแต่อย่างใด
ส่วนสาเหตุเนี่ยคาดการณ์ว่าเกิดจากการก่อสร้างรถไฟใต้ดินส่วนต่อขยายบริเวณใกล้เคียงค่ะ
ผ่านมาเพียงหนึ่งสัปดาห์เท่านั้นคุณผู้ชม ทั่วโลกต้องตะลึงไปตามๆกัน
เมื่อพบว่าถนนแล้วก็ทางเท้าที่ยุบตัวกว้างกว่า สามสิบ เมตร ลึก สิบห้า เมตร
ตอนนี้กลับมาเหมือนเดิมปกติซ่อมแซมเรียบร้อยนะคะ เปิดใช้งานได้อีกครั้งเมื่อเช้าตรู่เมื่อวานค่ะ
เรื่องนี้ทำให้บรรดาชาวเน็ตจากทั่วทุกมุมโลกนะคะ ต่างอดไม่ได้ที่จะร่วมแสดงความคิดเห็นในทำนองชื่นชมต่อการดำเนินการทางการของท้องถิ่น ที่สามารถปรับปรุงซ่อมแซมถนนได้อย่างรวดเร็วนะคะ
ขณะที่บางส่วนที่จะประชดรัฐบาลของประเทศตัวเองก็อดไม่ได้เหมือนกัน
เขาก็ว่ากัน ว่าเอออยากให้รัฐบาลประเทศตัวเองเหมือนรัฐบาลญี่ปุ่นเหมือนกัน ค่ะ
แล้วก็เขาก็มีการจิกกัดกันเล็กน้อยบอกว่าถ้าเกิดขึ้นกับประเทศฉันเนี่ยนะ
คงใช้เวลาซ่อมแซมนานหลายเดือนหลายปีเลยทีเดียว

ที่พอพังทั้งเมืองจริงนะตอนนั้น

แล้วแบบเฟื่องฟูเลยทีเดียว
เศรษฐกิจพลิกฟื้นกลับมาเป็นมหาอำนาจในเอเชียนะคะ

แบบอย่างที่เห็น มันสุดสุดสุดอะไรซ้ายสุดขวาสุดเลยอะ